ก็ไม่ได้แบบว่าพิธีกรตัวท็อปอะเนาะมันก็

โอ้โหเทคเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยโอโหโคนมันจาก๑๐โมงบางที
คนมาตั้งแต่สิบโมงบางทียังไม่ถึงเที่ยงขายหมดก่อนก็มี

ล็ก เราอาจจะไม่ได้แบบเตรียมแก้วเตรียมอะไรมาเยอะทำแค่แบบพอดี ใช่ พอดีพอ
โอ้มีเมนูอะไรบ้างครับพี่ป๊อป

สวัสดีครับ

นะมันเป็นรวมเรื่องสั้นแปดเรื่องฮะเป็นเรื่อง
ปีนังของช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ยเป็นนักเขียนว่าเท่มากเลยนะ

ทำไมลูกค้าถึงติดพี่ป๊อปขนาดนี้ฮะ

พยายามจะทำให้มันดื่มแล้วจดจำเรา
บอกเลยว่าลูกค้าเข้ามาเรื่อยนะฮะ

กินอะ ก่อนสิบเอ็ดโมง ก่อน สิบเอ็ดโมง หมดหนึ่งร้อยบาท เอาเก้าสิบ เก้าสิบ บาทครับ
นะจ๊ะ แม่บวกกับหนูแน่เลย อ่าครับเสิร์ฟธรรมดาลงมาจาก
นี่ครับเสร็จแล้วเมนูของผมครับ

เข้มข้นในกลิ่นของชาไทยฮะ
ไม่หวานมากกำลังดีอร่อย
โอเลี้ยงทางร้านก็จะทำไม่เปรี้ยว

รสชาติโอเลี้ยงเข้มข้นมาก
อันนี้เลยที่อยากลองมากที่สุดครับ
โคล่ามีสมุนไพรด้วยนะ
มันมีความเปรี้ยวแล้วก็ความหอมของตัวอบเชย
มันเข้ากันมากอะกินไปแล้วเรารู้สึกว่าสดชื่นนะฮะ
อากาศร้อนแบบนี้ได้คราฟโคล่าไปเนี่ย

เห็นเราขายได้วันหนึ่งน้อยก็เลยช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้
เดือนแรกผมได้วันละร้อยกว่าบาท
หลังจากที่โซเชียลเขาเอาไปลง

ดีขึ้นฮะมีคนจากนอกรัศมีตั้งใจมา
แวะดื่มแวะให้กำลังใจกันอะไรกัน
นอกจากเรื่องรูปแบบของเงินทองที่ได้มาแล้ว

อาจจะเห็นว่าเป็นร้านเล็กเป็นรถเข็นจิ๋ว
มาตั้งแป๊บแต่หารู้ไหมว่า
ทุกแก้วที่เขาชงเขาใส่ใจ

ถึงได้มีลูกค้ามาติดแบบนี้นะฮะ
ถ้าใครอยากจะมาลองก็มาได้เลยนะครับ
วันนี้ผมและพี่ป๊อปต้องลาไปก่อนแล้วครับ